ไปเริ่มที่ศรีสะเกดนะคะสองพี่น้องเขาไปเลี้ยงวัวกลางทุ่งนา
ทีนี้ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งเกิดฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาค่ะ
คุณพื้นที่โล่งแล้วกลางทุ่งนาโดนตัวคนเต็มเลยนะคะ
แล้วสองพี่น้องเนี่ยเขาใช้ร่มซึ่งมีเหล็กโครงเหล็กเป็นสื่อนำไฟฟ้าค่ะ
สุดท้ายพี่เสียชีวิตน้องบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่ของสพกันทรลักษณ์ศรีสะเกดค่ะ
สุดท้ายตำรวจแล้วก็ปพของจังหวัดก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
สรุปตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือกลางทุ่งนาบ้านกระจาดตำบลกระจาดอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนายบัวพันธ์สอนจิตอายุห้าสิบสองปี
ส่วนน้องชายคนที่บอกว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสก็คือนายสมหวังสอนจิตอายุห้าสิบปี

ปพจังหวัดก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณดูสิที่โล่งแจ้งแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เราไปถามเพื่อนบ้านคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือคุณบัวเรียนตีเงิน
เล่าบอกว่าขณะที่ฝนกำลังตกนะตกหนักมาก
ตัวเองนั่งอยู่ที่เถียงนาเห็นสายฟ้าพาลงไปที่ตัวผู้เสียชีวิต
ตัวผู้เสียชีวิตกำลังยืนเลี้ยงวัวอยู่
ส่วนน้องชายยืนห่างไปจากผู้เสียชีวิตสักประมาณห้าเมตร
สายฟ้าค่ะมันฟาดผ่านลงมาจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตกันนะคะ

ครับ เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ใกล้กันบ่

บ่มีโทรศัพท์บ่มีมีมีดหน่อยอันนึงมีด
ฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าขนองผู้ตายเนี่ยอยู่ในที่โล่งแจ้งไง
ในมือเนี่ยถือร่มซึ่งร่มโครงเนี่ยเป็นโครงเหล็ก
ก็นี่แหละน่าจะเป็นสื่อทำให้เกิดฟ้าผ่านะคะ
ก็เป็นเรื่องที่เป็นอุทหรณ์นำมาเตือนด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
หลังจากที่ตรวจสภาพศพปรากฏว่าญาติเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ก็เลยนำศพส่งกลับคืนให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป